คุณผู้ชมคะไปดูเหตุระทึกที่จังหวัดชุมพรนะคะมีแรงงานชาวเมียนมา
เป็นหนุ่มชาวเมียนมาคนหนึ่งเขาเมายาแล้วก็คุ้มคลั่งจับลูกจับเมียเป็นตัวประกัน ครับ
นี่คือบริเวณหน้าห้องพักของเขาที่เกิดเหตุในพื้นที่จังหวัดชุมพร
ทีนี้เหมือนเขาพยายามที่จะจับลูกจับเมียเพื่อที่จะจี้ชิงยาบ้า
ต้องใช้อย่างนี้ดีกว่าจี้เพื่อขอยาบ้าเนี่ยมาแลกเป็นไถ่ค่าตัว
อะไรแบบนี้นะคะเหตุการณ์นี้คือเหมือนตัวคนก่อเหตุเองเนี่ยนะคะ
เขาก็พยายามที่จะจับตัวลูกวัยสี่เดือนแล้วก็ภรรยาไว้ในพื้นที่หมู่เจ็ด
บ้านทรัพย์สมบูรณ์ตำบลชุมโคอำเภอประทิวจังหวัดชุมพรเนี่ยนะคะ
ซึ่งก็อยู่ในอาการเมายาบ้าคุ้มคลั่งนี่คนก่อเหตุคือคนถอดเสื้อที่คุณผู้ชมเห็นอยู่
แล้วมีมีดยาวมาก ใช่แล้วเป็นมีดงอยาวเลยอะดีดีดีดีดีโอ้โห
แล้วดักลูกไม่ให้ดีโอ้โอ้บางช่วงบางตอนคือเหมือนแบบง้างมีดออกจะฟันเมียน่ะ
ครับโอ้โหแล้วอารวาสไล่ทุบตีทุบตีเมียตลอดเวลาแบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็ทราบว่าตัวนี้คนก่อเหตุเนี่ยคือนายมินวัย ยี่สิบสี่ ปี อายุยังน้อยนะ
เมียก็คือนางซินวัย ยี่สิบสาม ปีนะคะในขณะเดียวกันก็ช่วงจังหวะที่มีการจับตัวไว้ก็ด่าทอเป็นภาษาพม่าต่างๆนานาตบใบหน้าเมียไปหลายครั้ง
เช่นเดียวกัน ทีนี้ช่วงจังหวะที่ตำรวจเข้าไปถึงที่เกิดเหตุ
คนก่อเหตุในมินเนี่ยเห็นตำรวจไม่ได้หยุดไม่ได้กลัวนะคะ
กระชากหัวเมียแล้วก็ลากเข้าห้องแล้วก็ตะโกนออกมาบอกว่า
ห้ามทุกคนเข้าไปถ้าไม่เชื่อจะใช้มีดฟันคอเมีย
โอ้โหแล้วอุกอาจมากเจ้าหน้าที่อยู่เนี่ย
ก็ต้องแบบโอ้โหต้องต้องพยายามวางกำลัง
แล้วก็วางแผนกันอย่างรัดกลุ่มนะคะเพราะว่า
เพื่อให้ตัวประกันทั้งลูกทั้งเมียของนายชินเนี่ยเอ่อ
นายมินเนี่ยได้รับความปลอดภัยทีนี้ประเด็นก็คือเหมือนทางตัวนายมินเนี่ย
เขาจี้ลูกจี้เมียเพื่อ ต้องการยาบ้าทั้งหมดสิบเม็ดมาเสพ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปเลย
เอาเมียเอาลูกเพื่อมาขอแลกยาบ้าสิบเมตรด้วยกันนะคะ
ตำรวจก็ต้องประเมินสถานการณ์ก่อนที่จะมีการวางแผนเข้าจู่โจมค่ะ
อย่างไรก็ตามทีนี้ในช่วงบางช่วงบางตอนที่ตำรวจกำลังประเมินสถานการณ์อยู่
ก็พยายามโทรเข้าไปโทรศัพท์ของนายมินนายมินเนี่ยก็คือรับสายแล้วนะ
รับสายแล้วก็บอกตำรวจว่าให้เพื่อนเข้ามาหา
แล้วก็ให้ผู้ใหญ่เข้ามาหาเข้ามาได้เพียงคนเดียว
ห้ามเข้าไปเยอะกว่านั้นนะคะหลังจากนั้นตำรวจก็อนุญาตให้ตัวเพื่อน
แล้วก็ผู้ใหญ่ที่ในมินเขาเรียกขอมาเนี่ยเข้าไปคุยเข้าไปเจรจา
แล้วก็มีการจัดชุดราชเดชนะคะเตรียมพร้อมหากเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น
ทีนี้ทางผู้ใหญ่นะคะก็คือนายสารวุฒิเนี่ย
ก็ได้พยายามเจรจาขอตัวลูกน้อยคืนได้ไหมปล่อยตัวภรรยาได้ไหม
หลังจากเจรจาเป็นผลเพราะว่าในมินเนี่ยดูอารมณ์เบาลงนะคะ
เขาก็พยายามที่จะแก้เชือกที่ผูกอยู่บริเวณมือของภรรยาเนี่ยออก
ตอนแรกคือมัดเชือกเขาไว้ไงเพื่อที่จะให้ภรรยาเนี่ยเดินออกมา
จากนั้นผู้ใหญ่เนี่ยนะคะก็พาตัวเมียแล้วก็ลูกออกมาแบบนี้นะคะ
นี่เป็นช่วงที่ผู้ใหญ่นะคะเข้าไปตัวเข้าไปประชิดตัวของตัวเมีย
แล้วก็ตัวลูกของนายมินและแล้วก็ค่อยๆพาเดินออกมาจากสวนยางพาราแบบปลอดภัยนะคะ
ท่ามกลางชุดราชเดชพร้อมอาวุธปืนกระสุนยางปืนเลเซอร์ครบมือ
แล้วก็มีเปรย์สนามด้วยนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะ
พอตัวถึงเจ้าหน้าที่ปลอดภัยแล้วโอ้โหภรรยาก็โล่งอกนะ
ลูกสี่เดือนแล้วก็ตัวเองด้วยปลอดภัยเจ้าที่กำลังตำรวจดีค่ะ
ชุดราชเดชก็หลายนายรับสิบนายก็ต้องวิ่งเข้าไปจู่โจม
เพื่อที่จะจับกลุ่มตัวเดี๋ยวไปดูนาทีบุกจับในมินคนนี้กันบ้างค่ะ
แล้วช่วงจังหวะบางช่วงบางตอนที่กำลังพยายามที่จะควบคุมตัวเนี่ยเหมือนขัดขืนการจับกุมด้วยค่ะพี่ก๊อฟครับ
คือพยายามที่แบบโอ้โหเจ้าหน้าที่ต้องล็อกตัวแล้วก็ต้องบอกเลยว่ามันมันไม่ยอมมันไม่ยอม
คือต้องล็อกตัวแบบนี้ทั้งมือทั้งเท้าคือเต็มที่เลยค่ะ
เพื่อควบคุมตัวหนุ่มคลั่งชาวเมียนมาร์คนนี้นะคะ
ทีนี้ตัวนายมินหนุ่มคลั่งคนนี้เขายอมรับว่าเสพยาบ้าไปสามเม็ดไงก่อนหน้านี้สูบกัญชาไปอีกโอ้โห
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ก่อนแน่นอนดำเนินคดีต่อไปนะคะ
หลังเกิดเหตุได้พูดคุยกับนายชัยเป็นเพื่อนเขานายชัยเป็นเพื่อนผู้ก่อเหตุได้เล่าให้ฟังว่า
ตัวคนก่อเหตุเนี่ยคือมีปัญหาเครียดเรื่องเงิน หาเงินส่งไปให้ญาติที่ประเทศเมียนมาไม่พอ
ก็เลยเครียดทะเลาะกับเมียก็เลยก่อเหตุแบบนี้ขึ้นจับเมียจับลูกจี้แบบนี้แหละค่ะ
แต่ประเด็นคือถ้าว่ามีปัญหาเครียดเรื่องเงินส่งเงินไปที่บ้านไม่พอแล้วทำไมถึงเรียกร้องขอยาบ้าสิบเม็ดล่ะ
ก็น่าจะเมายามาก่อนแล้วล่ะ
ไม่ได้เรียกเงินเลยนะคะขอยาบ้าสิบเมตรเพื่อถ่ายตัวลูกตัวเมีย
อยากเสพยาบ้าเพิ่มขึ้นเพื่อยังไงหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้ที่ตำรวจก็ควบคุมตัวไปแบบนี้แหละค่ะ
ทั้งเรื่องของยาบ้าเองก็จะมีการตรวจหาสารเสพติดดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แล้วก็ส่งตัวกลับประเทศต่อไปด้วยเช่นกันนะคะ